คุณผู้ชมครับบั้งไฟพญานาคนะฮะแน่นอนในช่วงออกพรรษาแบบนี้

ยังไม่มีใช่ไหมคือเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ
คนที่ไม่เชื่อก็อาจจะมองว่าถ้าใช้หลักวิทยาศาสตร์มาพิสูจน

แต่ว่าคนที่เคยไปดูก็อาจจะเชื่อนะครับทีนี้ เรื่องเนี่ยมันเริ่มมาจากการที่ทาง
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คือโพสต์ว่า บ้างไฟพญานาคเนี่ยนะครับน่าจะไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะ
เพราะว่าทำไมถึงไปเลือกขึ้นช่วงออกพรรษานะครับเพราะว่ามีแค่คนเท่านั้นแหละ
ที่จะกำหนดวันเวลาที่ชัดเจนได้และตามหลักวิทยาศาสตร์นั้นก็คงจะเป็นไปไม่
ได้ที่จะมีลูกไฟเนี่ยพุ่งขึ้นมาจากน้ำในลักษณะแบบนี้อะเอาลองเอาภาพนะที่เกิดขึ้นเก่าๆ
มาให้ได้ดูกันนะครับคุณผู้ชมครับจากโพสต์นี้เนี่ยทำให้คุณบุญมาพันดวงครับ
ที่จังหวัดบึงกาฬเนี่ยนะครับออกมาตอบโต้พร้อมกับลงขันท้าทายนะวงเงินหนึ่งล้านบาทครับ
ถ้าเกิดอาจารย์เจษฎารับคำท้าสมทบด้วยอีก สองหมื่น นะครับเพื่อจะพิสูจน์ความจริง
ทางอาจารย์เจษฎาบอกไม่ต้องไม่ต้องอย่าทำให้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยนะครับ
ช่วงข่าวเที่ยงที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับอาจารย์เจษฎาแล้วก็คุณบุญมาเนี่ยนะครับ
เราก็มีทั้งสองฝั่งนะออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้ครับทางอาจารย์เองบอกว่าไม่อยากให้มาท้าทายกันแบบนี้
แต่อยากให้ร่วมกันพิสูจน์มากกว่าเพราะบางคนก็เชื่อว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
บางคนบอกว่าที่จริงแล้วมันมีสิ่งลี้ลับอยู่ในบริเวณนั้นบางคนบอกว่าฝีมือมนุษย์มาแบบนี้มันจะ
มันจะมาแบบธรรมชาติหรือว่าเป็นสิ่งลี้ลับได้ยังไง
อาจารย์เจษฎาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยหลายคนอยากทราบแรกๆก็มีกระแสว่าความเห็นต่าง
มันไปทำลายความเชื่อของชาวบ้านนะ พอมีคนไปลองพิสูจน์กันเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ระยะหลังมันก็กลายเป็นกระแสที่อาจจะทำลายการท่องเที่ยวไปซะนะ
เดี๋ยวลองลองฟังเสียงความเห็นของทางอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะ บอกว่า
เป็นคนที่เชื่อเรื่องเกี่ยวกับปรากฏการณ์ว่ามันเป็นแก๊สขึ้นจากน้ำ
สันดาปเองได้พุ่งเป็นลูกไฟขึ้นฟ้าได้เนี่ย
ผมบอกว่าอันนี้ไม่ถูกมันมันผิดหลักวิทยาศาสตร์
มันไม่สามารถเกิดอย่างนั้นที่แม่น้ำโขงและที่มันแปลกสุดที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้
เห็นด้วยว่าว่าเราควรทำร่วมกันครับไม่ว่าจะเป็น ทางด้าน อือฮึ
บดี ผู้ปกครองท้องถิ่นฝั่งไทยฝั่งลาวเนี่ยก็ควรทำร่วม กันคือก็ไปในคืนวันออกพรรษาปีหน้าก็ได้ครับก็ไปตั้ง กล้อง ค่ะ ครับครับอ๋อ
ไม่ต้องดูด้วยตานะดูตาเราโดนหลอกง่ายๆเลยในความมืด ไปตั้งกล้อง ถ่ายรูปตั้งกล้องวิดีโอทั้งสองฝั่ง อ่าครับค่ะ
เป็นฝั่งที่เชื่อนะครับบอกว่าตั้งแต่สมัยเด็กเนี่ยเคยไปดูบ้างไฟพญานาคด้วยตัวเอง
ครับเห็นกับตาตัวเองมันไม่ใช่ฝีมือมนุษย์แน่นอน แล้วสิ่งที่
สื่อนำไปตีข่าวครับแสงไฟเนี่ยมันก็ไม่ใช่แบบเดียวกันเป็น
คนละแบบกันเลยครับแต่เขาเองก็ไม่ฟันธงว่ามันเกิดจากสิ่ง
ลี้ลับไหมแต่ว่าไม่ใช่จากฝีมือมนุษย์แน่นอนนะครับทางที่
ดีครับนัดพิสูจน์กันไปเลยแล้วก็พิสูจน์กันเลยนะคือไม่ต้อง
รอออกพรรษาปีหน้าครับฟังเสียงคุณบุญมาครับ
เห็นกับตาอยู่ที่ บ้านอาหงศิลาวาสนะครับในปีพศสองพัน
ขึ้นอยู่ต่อหน้าผมในรัศมีไม่เกิน ยี่สิบ เมตรจำนวน
บ้างที่ติดต่อนอกนั้นก็ขยับไปร้อยเมตรสองร้อยเมตรเราก็เลย
เชื่อว่าไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ทำแน่นอนถ้าเป็นคนที่
เคยเห็นบ้างไฟพญานาคได้กับตาจริงๆเนี่ย ก็จะ ไม่เหมือน
กับที่เอาไปเป็นแสงลำกล้องเป็นแสงอะไรต่างเนี่ยไม่
ใช่ครับในรัศมีที่ใกล้ที่ได้ยินเสียงขึ้นก็คือจะ
เป็นเสียงคล้ายๆกับเสียงปุ๊บปุ๊บ
อย่างนี้พอขึ้นไประยะหนึ่งแล้วเขาก็จะตรงหรือโค้งนิดหนึ่ง

ก็พิสูจน์กันเลยว่าจะนัดกันวันไหนไม่จำเป็นต้องรอวันออกพรรษา
ให้มาทำให้ดูเลยถ้าทำได้เหมือนบ้างไฟพญานาคที่ชาวบ้านเห็นกัน
ที่คนเคยเห็นเนี่ยสมมติว่าคนมาดูเป็นว่าอาจารย์เจตทำได้

แล้วมาบอกว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ในคนจำนวนนั้น ครับ

แล้วมีคืบหน้าเดี๋ยวจะมารายงานให้ฟังนะ

แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อนะ
คือริมโขงคืนนั้นก็ดิฉันก็เชื่อว่ามีทั้งคนจะไปพิสูจน์
แล้วก็คนที่ไปดูด้วยความเชื่อด้วย
แต่ที่แน่ที่เราเห็นก็คือ
เศรษฐกิจริมโขงตรงช่วงนั้นเนี่ยโอ้คึกคักมากจริงๆ ในคืนวันออกพรรษานะคะอ่าใช่ครับ